แต่ฝ่ายน้าเนี่ยเขาเป็นคล้ายกับฤษี

ก็จะใส่ชุดขาวแล้วก็มีเครื่องทำพิธงทำพิธี
ชอบสั่งสอนหลานเยอะหลานบอกรำคาญ
จะพูดอะไรนักหนาแทงตายเลยครับ
แทงน้าตัวเองตายคาบ้านแบบนี้คุณผู้ชม
เหตุผลเพราะว่ารำคาญชอบมาอบรมสั่งสอนเขา
เขาไม่ชอบให้ใครมาพูดอะไรเยอะนะฮะ

ในซอยสุขสำราญหมู่สิบสี่ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่

นะฮะตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ทันที
ชื่อว่านายอำรันกองคำอายุสามสิบหกปี
ได้ที่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายสักหนึ่งร้อยเมตร
ไปถามญาตินะฮะผู้ตายคือนายไพรจิตแทนสมบัติอายุหกสิบเอ็ดปี
ถูกแทงตายในบ้านของตัวเขาเอง
แล้วจริงแล้วเป็นน้าของคนก่อเหตุนั่นแหละ
แต่ผู้ตายเนี่ยเขาคล้ายกับฤษี
หรือว่าเป็นชีปะขาวนุ่งขาวห่มขาวอะไรแบบนี้
นะฮะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายอารันเดินวนไปวนมาอยู่บ้านน้าหลายรอบ
แต่คือน้าเนี่ยตอนนั้นยังไม่อยู่บ้าน
จนกระทั่งฝ่ายผู้ตายเนี่ยกลับมาถึงที่บ้าน
นายอารันก็ยังเดินวนไปเวียนมาก่อนจะกลับมารอบสุดท้ายพร้อมกับเพื่อนสองคน
หลังจากนั้นนายอารันก็จอดรถจักรยานยนต์
แล้วก็วิ่งเข้าไปเอามีดแทงกระหน่ำน้าตัวเองจนตาย
พอแทงเขาเสร็จก็วิ่งหนีกลับไปที่บ้าน
สุดท้ายตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มที่บ้านตัวเองซึ่งห่างจากบ้านผู้ตายแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
นะฮะจากการตรวจสอบภายในบ้านของผู้ก่อเหตุพบทั้งเสื้อ
เป็นเสื้อขาวเปื้อนเลือดนะครับมีดทำครัวยาวตั้งยี่สิบเซนคราบเลือดก็ติดอยู่เต็มไปหมด
นะแล้วก็คุมตัวไปสอบส่วนที่โรงพักถามว่าไปแทงน้าทำไมอรัน
อารันบอกว่าผมไม่ชอบคือน้าเป็นฤษีแต่เขาชอบมาอบรมสั่งสอนผมตลอดเวลา
รำคาญนะฮะก็เลยแบบแทงตายเลย
สุดท้ายตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ แจ้งให้ทราบนะครับ
ก็ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ
เรื่องอารมณ์ล้วนๆใช้อารมณ์เหนือเหตุผลก็จะเกิดเหตุบานปลาย ใช่ครับ